ที่รายงานกันไปคุณผู้ชมว่าตอนนี้ราคาข้าวเปลือกเนี่ยทะยานตัวสูงขึ้นแต่ว่ากรมการค้าภายในเขาขอความร่วมมือไปยังผู้ประกอบการว่าช่วงนี้ชะลอก่อนนะอย่าเพิ่งขึ้นแล้วฝั่งผู้ประกอบการเขาตอบรับอย่างไรมาฟังกันในเช้านี้ต้องรู้
กรส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระบุไว้ว่าเงื่อนไขต้องมีสัญชาติไทย มีชื่อในทะ
เบียนบ้านขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออปท มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป
และได้ลงทะเบียนรับเบี้ยจากอปทเหมือนระเบียบที่ประกาศเมื่อปี สองพันห้า
แต่จะมีข้อแตกต่างครับคุณผู้ชมระบุไว้ว่าต้องเป็นผู้มีรายได้
หรือมีรายได้ไม่เพียงพอแก่การยังชีพตามที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติ
ตามกฎหมายว่าด้วยผู้สูงอายุกำหนดไว้ซึ่งของเดิมระบุไว้ว่า
ไม่เป็นผู้ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจ
หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แต่ไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าใครที่ได้รับเบี้ยผู้สูงอายุก่อนประกาศนี้
ยังได้รับตามเงื่อนไขเดิมนะครับ
ส่วนเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับภาษีที่ดินครับโดยอัตราการเก็บภาษีที่ดินในปีหกหกกำหนดไว้ว่า
ที่ดินเกษตรกรรมจัดเก็บร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ถึง ศูนย์จุดหนึ่ง ที่ดินเพื่อการอยู่อาศัยเก็บร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์สอง ถึง ศูนย์จุด
ที่ดินอื่นๆจัดเก็บร้อยละ ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดเจ็ด แต่การเจ็บ การจัดเก็บอัตรานี้มันจะไปสิ้นสุดสิ้นปีนี้คุณผู้ชมสิ้นสุดปี หกหก
หากรัฐบาลใหม่ไม่ประกาศให้คงอัตราเดิมการเก็บภาษีที่ดินในปีหกเจ็ดก็คือปีหน้า
อาจจะเก็บอัตราใหม่ที่จะไปชนกับเพดานที่กฎหมายกำหนด ก็คืออัตราเพดานภาษีที่ดินเกษตรกรรม จะจัดเก็บไม่เกินร้อยละ
จุดหนึ่งห้า หรือเพิ่มจากเดิมใน สิบห้า เท่าครับคุณผู้ชม เทียบง่ายๆก็คือจากเดิมที่เก็บล้านละร้อยบาทจะเป็นล้านละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
และเรื่องนี้ยังพออุ่นใจได้ครับ กรมการค้าภายในหารือกับสมาคมผู้ประกอบการข้าวถุงไทย
แม้ว่าราคาข้าวเปลือกจะปรับตัวสูงขึ้น

เพราะต้นทุนในการผลิตข้าวสารบรรจุถุงยังเป็นสต็อกเดิม
แต่หากเป็นต้นทุนใหม่ก็ขอให้ช่วยไปก่อน
ตรึงราคาให้นานที่สุด

ซึ่งผู้ประกอบการเข้าถุงยินดีให้ความร่วมมือ
และกรมการค้าภายในยังขอความร่วมมือไปยัง
ห้างค้าส่งค้าปลีกให้จัดโปรหน่อย
จัดโปรโมชั่นลดราคาขายข้าวถุงหมุนเวียน

เพื่อเป็นการลดค่าครองชีพให้กับประชาชนด้วยครับ